เกษตรทำเงินวันนี้ดูดีมีรางวัลนะจ๊ะ
นี่คือการต่อยอดผลสวรสยักษ์ให้กลายเป็นเงิน
และเขาแปรรูปกันยังไงติดตามกับช่วงเกษตรทำ เงิน เกษตร ทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรที่นี่เขากำลังช่วยกันเก็บผลเสาวรสสด
และต่อด้วยช่วยกันผลิตวายแบบดั้งเดิม
เพราะว่ารสชาติวายของที่นี่กลายเป็นของฝาก
ของดีในตำบลที่ต้องบอกต่อกันไปแล้วครับ
เกษตรกรเขามีวิธีต่อยอดสร้างรายได้กันอย่างไร
อยากรู้แล้วครับ
มีสีอมชมพูอมม่วงอย่างนี้

อ๋อสั่งเยอะก็จะได้เงินเรื่อยลูกเล็ก
แปดสิบ ลูกลูกใหญ่โลละร้อย
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ตะบนนนทรีย์อำเภอ

มาพบกับกลุ่มสตรีที่นำทีมมาโดยพี่อุไรสุขสุวรรณ

ซึ่งพี่อุไรเป็นผู้ที่ได้ปรับพื้นที่
ที่เคยว่างเปล่ากว่าสามไร่
มาปลูกต้นสวรสสายพันธุ์บลูไนครับ
ถือว่าเป็นสวรสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ยังเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศที่มีผลขนาดใหญ่
และมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเข้มข้น
เหมาะกับการนำไปแปรรูปทำแยมหรือวาย
และตอนนี้พี่อุไรและสมาชิกในกลุ่มกำลังช่วยกันผลิตวายแบบดั้งเดิมอยู่ครับ
แหมสาวสนุกกันใหญ่เลยนะครับ
ที่ได้มารวมกลุ่มกันสร้างรายได้เสริมแบบนี้
สินค้าจะมีคนรู้จักได้ก็ต้องมีการตลาดที่ดีด้วยใช่ไหมครับพี่กนกนพัฒน์
แต่เริ่มแรกที่พี่เขาทำก็เป็นที่ปรึกษาให้อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็มีออกบูธทางสหพัฒน์ก็ได้เชิญพี่เขาไปร่วมเปิดบูธ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องวายเราด้วย
แล้วก็จะมีไปประชาสัมพันธ์ในระดับอำเภอระดับจังหวัดด้วยค่ะ
สวรสภายในสวนนอกจากจะนำไปแปรรูปแล้ว
ยังขายผลสดในราคากิโลกรัมละร้อยกว่าบาทด้วยครับ
แม่พอฟังแล้วเนี่ยชาวบ้านบอกมันราคาแพงไปหน่อยหรือเปล่า
กลุ่มสตรีนนทรีย์จึงหาทางออกด้วยการนำมาแปรรูป
ทำให้ขายได้ตลอดทุกวันแบบนี้แหละครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ